สำหรับช่วงที่ตำรวจทำงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคดีการหายตัวไป
การเสียชีวิตของน้องชมพู่พื้นที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ
ช่วงเวลานั้นมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้อง
หนึ่งในชื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อคือพระเดือนชัย
พระเดือนชัยเคยออกมาทำนายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการค้นหา
ผู้ที่เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ค่ะแต่ว่าในช่วงเวลานั้นนะคะ
มีการทำลักษณะของการเข้าทรงต่างจนทำให้ถูกขับไล่
ออกจากพื้นที่นะคะปัจจุบันนี้ค่ะมาอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปดูนะคะว่าช่วงนี้พระเดือนชัยทำอะไรบ้าง
เมื่อวานนี้มีกิจนิมนต์ค่ะประพรมน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์
ก็นำโฉนดที่ดินที่ตัวเองขายได้มาประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล
คนที่เอาโฉนดที่ดินมาประพรมน้ำมนต์
ก็คือนายทวีวงสวัสดิ์เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย

เนี่ยหลังหลวงปู่พรมน้ำมนต์โฉนดให้นะสองวันเอง
ขายบ้านได้ทั้งหมดเลยสี่หลังภายในสองวัน
เขาบอกแบบนี้เหลือเชื่อมากเอาฟังเสียงเขาค่ะ
มาขอพรจากท่านนะฮะมาอธิษฐานแล้วก็มากราบไหว้ท่าน
ขอพรจากท่านว่าเราได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้

พอได้มากราบไหว้ท่านอยู่ไปสองวัน
ผมทำธุรกิจรู้สึก มีลูกค้าเข้ามาทำ จองบ้าน ทำเรื่องเสร็จ
สี่หลังในภายแค่ท่านมาตรงนี้ฮะ
ทีนี้พอดีขึ้นต่อก็เลยต้องให้ท่านมาเจิมที่ดินเอกสารที่เพิ่มเพิ่มเพิ่มครับ
ทีมข่าวของเราที่ลงไปพื้นที่
ก็อยากจะไปพูดคุยกับหลวงปู่เดือนชัยนี่แหละ
แต่ท่านก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดนะคะ
ได้ส่งเพียงข้อความสื่อสารกับบรรดาผู้มีจิตศรัทธาของท่าน
ผ่านทางการให้พรใจความบอกว่า
ขอบคุณศรัทธาญาติโยมที่มีความศรัทธาต่อข้าพเจ้า
ขอให้ญาติโยมเกิดความสุขความเจริญ
ยึดมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างงมงาย
ไปฟังเสียงพระเดือนชัยค่ะ
ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
กะตังปุญญังพรังไมหังสัพเพปากีภวตุเต
จากนั้นค่ะพระเดือนชัยไปพักที่กุฏิ
และหลังจากนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปจำพรรษานะคะ

คาดว่ารถที่ใช้ในการเดินทางกลับน่าจะเป็น รถป้ายทะเบียนขอนแก่นนะ
เป็นรถอีซูซูเป็นรถกระบะแหละ
แต่ว่าเลขทะเบียนก็คือหนึ่งห้าหนึ่งหกเอออ่านเร็วค่ะ